ทีนี้ช่วงนี้มันมาเยอะเหลือเกินค่ะกับการหลอกเวลาซื้อของออนไลน์
เราต้องให้อาจารย์สุภาพวิเคราะห์นะว่าจะจัดการได้ยังไง
หน่วยงานแต่ละหน่วยงานเขาจะมีการประสานความร่วมมือยังไง
สคบทำยังไงตำรวจทำยังไง
เดี๋ยวไปติดตามกันได้ในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

ท่านที่ได้ติดตามข่าวเรื่องนี้เมื่อสักครู่แล้ว

คือเด็กอายุสิบสี่เยาวชนขนาดนี้เนี่ย
ยังไปถูกหลอกเสียเงินไปตั้งหลายพันเนี่ยนะ
มันต้องยอมรับเลยล่ะครับว่าเครียด
แล้วถึงขั้นต้องเส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็ตาย
เรื่องนี้เนี่ยเป็นข่าวมาในโลกออนไลน์ มาหลายวันแล้ว
ตอนหลังหนังสือพิมพ์ทีวีก็เอามาขยายผล
เดาได้เลยครับว่าพอเรื่องมันเป็นข่าว
ต่อไปตำรวจจะต้องให้ความสำคัญ
สั่งการให้เร่งติดตามตัว
เอาคนขายคนหลอกมาดำเนินมาดำเนินคดี
แล้วก็จับได้จริงครับ
เป็นผู้ต้องหายังเป็นเยาวชนอยู่เลยครับ

ตอนนี้ก็ถูกส่งไปที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวน
อาชญากรรมทางเทคโนโลยี
เพื่อไปดำเนินคดีตามกฎหมาย

ถ้าจะจบแบบว่าคดีไหนเป็นข่าวดัง
คดีนั้นตำรวจเขาเร่งจับกลุ่ม
แล้วคดีที่ถูกหลอกกันอีกมากมาย

ตำรวจจะทำงานแบบเต้นตามกลอง
เหมือนกับกลองเชิดสิงโตไม่ได้นะครับ
คือพอกลองหยุดตีก็ไม่เต้น
กลองตีก็เต้นตามจังหวะกลอง

เพราะคดีหลอกลวงกันทางออนไลน์
มันเกิดขึ้นเยอะจริงครับ
เกิดเพิ่มมากขึ้นทุกวัน
มีเรื่องไปร้องเรียนที่นั่นที่นี่ทุกวัน
ไปดูการร้องเรียนที่สคบสิครับ
ส่วนใหญ่ที่เรื่องไปถึงสคบเนี่ย

เรื่องถูกหลอกจากการซื้อขายออนไลน์ทั้งนั้น
แล้วสคบเขาก็ทำงานลำบาก
เพราะว่าพอหลอกเสร็จแล้วก็ปิดเพจหนี

ถ้าจะซื้อสินค้าพวกนี้
ให้ดูเพจดูเว็บไซต์ที่จดทะเบียนถูกต้อง
อย่าซื้อไกลพวกขาจรที่ตั้งขึ้นมา

เตือนแล้วเตือนอีกเตือนแล้วเตือนอีก
ก็ยังหลอกกันโครมโครมทุกวัน
ที่สคบเขาเรียกไปไกลเกลี่ยได้

แต่ที่เรียกมาไกลเกลี่ยไม่ได้เพราะมัน
ปิดเพจหนีอันนี้ก็จนปัญญา

พอมีเรื่องขึ้นมาก็ปิดหนีแล้วก็เปิดใหม่

รัฐมนตรีชัยวุฒิธนาคมานุสร
รัฐมนตรีดิจิตอลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม

คนไทยมีพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ต
เพื่อทำธุรกรรมต่างซื้อกันอันนี้ก็รู้กันอยู่แล้ว แล้วก็มา
บอกในตอนท้ายว่า ท่านได้มอบหมายให้สำนักงานธุรกรรมทาง
อิเล็กทรอนิกส์หรือเอ็ดด้า ทำหน้าที่เป็นตัวกลาง รับเรื่องร้อง
เรียนปัญหาออนไลน์ ก่อนจะประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับการช่วยเหลือโดยเร็ว แปลว่าอะไร แปลว่า
ทำได้แค่ทำหน้าที่เป็นตัวกลาง รับเรื่องร้องเรียน รับเรื่อง
ร้องเรียนแล้วเป็นยังไงรับเรื่องร้องเรียนแล้วก็ประสานไป
ยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับเรื่องแล้ว
ทำยังไงส่วนใหญ่เงียบครับส่วนใหญ่เงียบที่จะเอาตัวมาลง
โทษได้น้อยมาก ส่วนใหญ่ไม่ได้เรื่อง คนที่เจอเรื่องพวกนี้ถูกหลอก เขาก็พูดกันต่อๆว่า ไปแจ้งความไปร้องเรียน
ก็เสียเวลาเปล่า เสียเวลาไปวันวัน เป็นวัน แล้วเรื่องผ่าน
ไปเป็นปี ก็ไม่เห็นมีอะไรคืบหน้า ไม่เห็นทำอะไรได้ ถาม
ว่าตำรวจตำรวจทำอะไรกันยังไง พบตรพลเอกสุวัสดิ์แจ้ง
ยอดสุข ท่านบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย ทางสำนักงาน
ตำรวจแห่งชาติ ได้มีการเร่งรัดให้ความรู้ในเชิง
ป้องกัน ในการผลิตสื่อต่างๆเพื่อเผยแพร่ รวมถึงขอความ
ร่วมมือกับหน่วยอื่นเพื่อสร้างความรู้และประชาสัมพันธ์ ซึ่ง
ใช้โซเชียลเป็นหลัก เนี่ยไปเน้นเรื่องการเผยแพร่ความ
รู้ซึ่งก็เอาไม่อยู่หรอกครับ เพราะว่า คนที่
จ้องจะซื้อของทางออนไลน์เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยรู้ว่ามัน
แบบไหนเป็นยังไง แล้วก็ถูกหลอก แต่คำถามคือคนอยากเห็น
งานปราบปรามจับกลุ่มมากกว่า เพราะเราเชื่อว่า ถ้าไปหลอกแล้วถูก
จับได้หลอกแล้วถูกจับได้หลอกแล้วถูกจับดำเนินคดีหลอกแล้วติดคุก
ตรงนั้นแหละมันจะทำให้คนที่คิดจะหลอกลวงเรื่องพวกนี้
มันจะได้บรรยะบัญญัง แล้วเป็นยังไง
ท่านผบบอกว่าเรื่องการสืบสวนสอบสวน
มันมีปัญหาทางเทคนิคหลายอย่างครับ ยากที่จะฟ้องร้องผู้กระทำความผิดได้
นี่ท่านรับเลยนะส่วนใหญ่เรามีพยานหลักฐานในการจับกลุ่ม
แต่กว่าจะเอาคดีไปสู่ชั้นศาลไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ทุกวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการปรับแก้และเอาบทเรียนที่ผ่านมาเป็นกรณีศึกษา
เนื่องจากการรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ มันไม่ใช่เรื่องง่าย
นี่นี่คือคำคำชี้แจงของพบตร.
แล้วท่านก็ยังบอกด้วยว่านายกรัฐมนตรีก็มีความเป็นห่วงเรื่องนี้
นายกรัฐมนตรีให้ช่วยเน้นย้ำและให้ความรู้และจัดการผู้กระทำความผิดให้เด็ดขาด
โดยเฉพาะการกระทำในเรื่องความผิดทางออนไลน์
ผมฟังแล้วเข้าใจครับว่านี่คืออุปสรรคและปัญหาที่พบตรบอก
โดยเฉพาะเรื่องการรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐาน เพื่อประกอบสำนวนส่งฟ้อง
แล้วมันเป็นหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์
มันเรื่องไม่ง่ายหรอกครับมันเป็นเรื่องใหม่และเรื่องยาก
ถ้าข้อมูลหลักฐานไม่แน่นพออายการก็ไม่สั่งฟ้อง
ถึงอายการสั่งฟ้องไปสารก็ยกฟ้อง
ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ ปัญหามันอยู่ตรงความยุ่งยาก
แล้วตำรวจเราเองถึงแม้จะผ่านการอบรมอะไรต่ออะไรกันมา
ก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าใจเรื่องทุกคนในการทำสำนวน
แล้วคนพวกนี้เขาก็ฉลาด
กว่าจะถึงอายการกว่าจะถึงสารสำนวนถูกลบหมด
เอาไปง่ายว่า ยากที่จะส่งฟ้องศาล
แล้วให้สารลงโทษ อันนี้ก็เข้าใจครับ
แต่ว่ามันก็มีเส้นแบ่งอยู่นะครับท่านพบตรครับ

ที่ว่าถ้าท่านพยายามแล้ว เอาจริงเอาจังแล้ว
แต่มันมีทั้งปัญหาทางการรวบรวม

ก็คือรับแจ้งแล้วไม่เอาจริงเอาจังเท่าที่ควรจะเป็นอันนี้
สิที่ประชาชนเข้าใจคาใจ ซึ่งถ้ามันเป็นปัญหา แบบหลัง
อย่างที่ว่าคือตำรวจไม่ค่อยเอาจริงเอาจังกับคดีแบบนี้
ไปแจ้งความที่โรงพักตำรวจที่โรงพักก็บอกโอ้ยเขามีงานอื่นตั้งเยอะแยะ
แล้วต้องมายุ่งกับเรื่องพวกนี้ซึ่งเขาก็ไม่ถนัดแล้วเขาก็ไม่ชำนาญ
ฉะนั้นสิ่งที่พบตรจะต้องทำจากนี้คือทำยังไงครับที่จะให้เอาจริงเอาจังให้มากขึ้น
ตั้งใจให้มากขึ้น แต่ถ้าตั้งใจแล้วเอาจริงเอาจังแล้วไปติดขัดเรื่อง
ปัญหาเรื่องการรวบรวมข้อมูลหลักฐานอะไรที่ว่า อันนั้นพอเข้าใจได้ครับ
แต่ให้มันเริ่มต้นที่ว่า ขอให้ตำรวจ ฝ่ายที่เกี่ยวข้องเอาจริงเอาจังก่อน
แล้วถ้าเอาจริงแล้ว มันติดขัดตรงไหนเดี๋ยวไล่แก้ไป
เราปล่อยปัญหานี้ไว้ไม่ได้หรอกครับ คนถูกหลอก
คนรวยไม่ค่อยถูกหลอกหรอกครับเรื่องแบบนี้เพราะว่าคนรวยเขาไม่ได้มาสนใจเรื่อง
ซื้อของออนไลน์พวกนี้เท่าไหร่ คนถูกหลอกส่วนใหญ่คนชั้นกลางกับคนจน
แล้วลามลงไปถึงหลอกเด็กนักเรียน ลามลงไปถึงไปหลอกเยาวชน
เงินสี่พันห้าพันเนี่ยทำให้เครียดถึงตายได้นะครับ
ฉะนั้นผมคิดว่าจากนี้ไปเนี่ยฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องหยิบเรื่องนี้มาทบทวนกันใหม่
ว่าจะเอาจริงเอาจังถึงขั้นไหนจะให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้ในระดับไหน
มันขึ้นอยู่กับตรงนี้แล้วล่ะครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะฮะจะได้ไม่มีใครตกเป็นเหยื่ออีกเนาะ
ต้องเอาจริงเอาจังจริงนะฮะสำหรับเรื่องนี้นะครับ ใช่ค่ะ